เหตุการณ์นี้ค่ะเราดูความคืบหน้ากันหน่อยที่เมื่อวานนี้เล่าไป
ว่าตอนเช้ามืดนะคะไปพบศพผู้หญิงคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่ที่ริมถนน
ผู้หญิงคนนี้เป็นหญิงสาวหน้าตาดีอายุยี่สิบแปดพบอยู่ริมถนน
เรียบคลองชลประธานในอำเภอเมืองนครปฐมนะคะพบศพคือตอนตีห้า
ทีนี้เจ้าหน้าที่ไปสอบปากคำสามีของผู้ตายสามีของผู้ตายบอกว่าก่อนที่จะพบเป็นศพเนี่ยนะ
เขาก็เข้านอนกันปกติสามีภรรยาตัวสามีอ้างว่าหลับไปตอนห้าทุ่ม
ตื่นมาอีกทีภรรยาไม่อยู่ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอมารู้อีกที
มีคนโทรศัพท์ไปแจ้งว่าภรรยาเสียชีวิตอยู่กลางถนน ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ครับ
คือศพเนี่ยไม่มีรองเท้าอันนี้เป็นจุดสังเกตสำคัญนะ
ว่าทำไมถึงไม่มีรองเท้าเพราะกู้ภัยที่ไปพบศพอะค่ะ
เขาบอกว่าที่เท้าของศพไม่มีร่องรอยการเหยียบย่ำการเดิน
ไม่รู้ว่าเหมือนกับอุ้มมาทิ้งเอาไว้ตรงนี้หรือเปล่าครับ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวสุวรรณากองแก้วหรือน้ำนะคะ
อายุยี่สิบแปดปีเป็นหญิงสาวหน้าตาดีค่ะคนนี้ค่ะ
มีอาชีพขายปลานอนเสียชีวิตอยู่ริมถนนเรียบคลองชลประธานที่หมู่เก้า
ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองนครปฐมพบศพตีห้าเมื่อวาน

ด้านหลังศีรษะเนี่ยค่ะคือหัวแตกเป็นแผลใหญ่เลย
ใบหน้ามีรอยเลือดไม่ใส่รองเท้า
หงายจมกองเลือดอยู่แต่ว่ารอบตัวบริเวณที่พบศพ
มันไม่มีหลักฐานอื่นอะไรเลยนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ก็ต้องไปสอบปากคำสามีของผู้ตาย
นายพรเทพเสี่ยงหว่องอายุสี่สิบปี
เขาเล่าให้ฟังว่าคืนก่อนเกิดเหตุ
ก็คือคืนวันที่ห้าธันวาคมห้าทุ่มเข้านอน
ก็คือที่บ้านของสามีเนี่ยค่ะบ้านของนายพรเทพ

มาตีห้าไม่เจอภรรยา
คิดว่าภรรยาไปเข้าห้องน้ำ
เดินดูรอบบ้านก็ไม่เจอ
ไปครึ่งชั่วโมงน้องสาวของภรรยาโทรศัพท์ไปแจ้งว่า
ภรรยาถูกพบเป็นศพนอนเสียชีวิต
อยู่ริมถนนเรียบคลองชลประธาน
ทีนี้ค่ะผลการชนะสูตรศพอันนี้สำคัญมาก
ว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร

เปิดเผยผลชนะสูตรเบื้องต้นนะคะ
ศีรษะถูกกระแทกอย่างแรงค่ะ
มีแผลที่ศีรษะด้านหลัง
ขาขวาหักซี่โครงหักสี่ซี่
แขนซ้ายกระดูกแตก
หน้าอกใบหน้ามีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ
คาดการณ์เบื้องต้นที่เล่าไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะว่า

กระเด็นไปหัวกระแทกพื้น

เพราะว่าตามตัวไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอื่น

ก็เท่ากับว่าก็ต้องไปหารถที่ชนใช่ไหม

แล้วเธอออกไปไหนจะเดินไปไหนอะไรยังไง

ดูแล้วก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุแบบนี้

คือเธอไม่ได้ใส่รองเท้า

ว่าเขาสังเกตว่าเท้าเปล่า

เราส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเรา
ไปที่บ้านพ่อของผู้เสียชีวิตค่ะ

ญาติก็เนี่ยค่ะยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจกันอยู่คุณพ่อ
ของผู้ตายคุณพ่อสมหมายกองแก้วบอกว่า ช่วงเช้ามืดในวัน
เกิดเหตุเนี่ยค่ะมีคนแจ้งว่าพบศพคล้ายลูกสาวคุณพ่อ
เสียชีวิตอยู่ริมถนนพอไปเจอเห็นร่างก็โอ้โหตกใจมาก
เพราะนี่คือลูกสาวของพ่อจริงร้องไห้เสียใจนะคะแต่พ่อ
บอกว่าแปลกใจในสภาพศพของลูกสาวค่ะ ทำไมสภาพศพถึง
เป็นแบบนี้ ถ้าถูกรถชน แล้วตัวกระเด็นไปหัวกระแทกพื้นจน ครับ
เสียชีวิตตามตัวมันก็ต้องมีร่องรอยถลอกบ้างแต่นี่ตามตัว
ไม่มีรอยถลอกเลยมีแค่รอยคือหัวแตกกระดูกหักแต่รอยถลอก
ตามแขนตามขาที่เป็นแผลแบบถลอกมันไม่มีสองธันวาคมที่ผ่าน
มาลูกสาวโทรไปหาพ่อด้วยนะคะพ่อบอกบอกว่าคิดถึงพ่อใกล้
วันพ่อแล้วอยากกลับบ้าน พ่อก็บอกว่ากลับมาสิทุกคนรออยู่
ก่อนหน้านี้สองสามสัปดาห์ก็โทรหาพ่อเหมือนกันพ่อก็เลยบอก
ว่าสิ่งที่ลูกโทรไปบ่อยเนี่ยค่ะ มันผิดสังเกตเหมือนกับ
ลูกพยายามจะโทรหาพ่อเพื่อเล่าปัญหาบางอย่างว่ามันมีปัญหา
บางอย่างอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าพ่อก็เลยบอกว่าสงสัยที่

เขาบอกผมว่าเขาหลับอยู่ไม่รู้ว่าเดินไปตอนไหนแล้ว
บอกรองเท้าอยู่หน้าบ้านเลยเขาไม่มีรองเท้าที่เจอที่ศพ
นะ รู้กันนะเขาบอกเท้าอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วทีนี้ คน
เดินมานะผมสังเกตเท้าลูกมันก็ต้องเปื้อนดินเปื้อน
อะไรใช่ไหมแต่นี่เท้าขาวถ้ารถชนก็ต้องมีกระเด็นมี
แผลมีรอยให้เห็น ต้องมีรอยเบรกต้องมีอะไร ตอนนี้คือใน
ใจเราไม่ได้ไม่ได้เชื่อเรื่องของอุบัติเหตุแล้วแต่เชื่อว่าน่าจะมี
แต่เขาพูดว่าเขามาตัดประเด็นทิ้งอุบัติเหตุ
ผมก็บอกว่าถ้าเป็นอุบัติเหตุจริงก็ดูจับรถมา
ตีว่าใครชนลูกว่าอย่างนี้ถือว่าตรงนั้นไม่มีกล้อง
ใต้คันคลองนะตรงไหนต้องมีสักที่หนึ่งเพราะใต้
คลองวิ่งตรงไปนู่นอาจจะเจอช่วงเวลาเนี้ย รถมันวิ่ง
กี่คันมันคงไม่ยากหรอกเพราะถ้าหนูเป็นอะไรหนู
โทษบ้านนู้นแหละก็ยังไม่มีอะไร แล้วก็ ผู้ชาย
โทรมาวันนั้นแหละเขาก็บอกว่าจะโทรมาคุยพ่อ
เหมือนว่าจะมาเข้ามาคุยหรือว่าจะเข้ามาเรื่องลูกอย่างนี้
ผมบอกเข้ามาได้เข้ามาเลยมึงจะเข้ามา
ถ้ามึงอยู่กันแล้วกูไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่าไปตบตีมัน
เพราะว่าวันที่ต้องเขาโทรมาเขาบอกหนูรักพ่อนะ
ผมก็บอกตั้งสติให้ดีลูก
ก็กลับมาอยู่บ้านเราเขาบอกเออบ้านเราก็มี
แล้ววันที่สี่ล่าสุดน้องสาวก็บอกก็โทรมาหาน้องสาว
บอกว่าจะกลับมาบ้านมาช่วยน้องทำงาน
แล้วก็เงียบหายไปก็ถึงเกิดเหตุนี้แหละครับ
นี่ไงพ่อบอกว่าผิดสังเกต
คือลูกสาวโทรไปหาบ่อยแล้วก็บ่นเรื่องปัญหา

แล้วเหมือนลูกสาวพูดประโยคในลักษณะที่ว่า
ถ้าเป็นอะไรไปให้โทษสามีได้เลยนะประมาณอย่างนี้
แล้วพ่อก็ยังบอกด้วยนะคะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
สามีของลูกสาวยังไม่มางานศพเลยด้วยซ้ำ
เมื่อคืนพ่อของสามีลูกสาวเดินทางมา
แต่ตัวสามีไม่ได้มามาแสดงความเสียใจ
บอกว่าทางครอบครัวของผู้ตายเขาก็บอกว่า
ไม่ได้ไปถือโทษโกรธใครเพราะว่ายังหาข้อสรุปไม่ได้อะนะ
ว่าเสียชีวิตจากอะไรกันแน่ก็รอตามขั้นตอนของทางตำรวจก็แล้วกัน
พ่อของสามีผู้ตายบอกว่า ตอนนี้ ลูกชายอะก็คือสามีผู้ตายอะ
ไม่กล้าไม่กล้ามางานศพกลัวว่าจะมีปัญหา
แต่ก็อยากจะให้มานะไม่ต้องกลัวว่าใครจะทำร้าย
แม้ว่าจะมีอารมณ์รุนแรงอะไรก็ตามมาเถอะไม่มีใครทำอะไรแน่นอน
เราก็ไม่ได้ไปเจาะจงว่าจะใครฆ่าหรือว่าคนแฟนมันฆ่าหรืออะไร
เราไม่ได้ไปเจาะจงอย่างนั้นคือว่าลูกเราตายอะ
แล้วมันตายผิดธรรมชาติแล้วนี่ผมก็ว่าเข้ามาเลย
คนมันก็ตายไปแล้วลูกเราก็ตายไปแล้วอย่างนี้
เขาบอกเขากลัวไม่กล้าใช่ใช่เขากลัวว่าเราโมโห
ทีมข่าวก็ได้คุยกับญาติของผู้ตายเพิ่มเติมนะคะ
ได้คุยกับนายรักเกียรติแซ่อัง เขาเป็นคนที่ไปพบ
ศพของผู้ตายในที่เกิดเหตุค่ะเขาเล่าให้ฟังว่า
พอรับแจ้งก็รีบไปดูครั้งแรกที่เห็นศพ
สภาพใหม่มากมีเลือดออกที่ศีรษะ
ตามตัวไม่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกายอะไร
ญาติคนนี้บอกว่าลักษณะของศพอะค่ะคล้ายกับมีคนเอาศพมาทิ้งไว้ข้างถนน
มันไม่เหมือนศพที่ถูกรถชนแล้วกระเด็นมาหัวฟาดพื้นตาย
เขาบอกว่าไปถามกู้ภัยด้วยนะว่าเก็บศพมาก็เยอะ
ศพแบบนี้ ศพที่เจอแบบนี้ ถูกฆ่าแล้วเอามาทิ้ง
หรือเกิดอุบัติเหตุถูกรถชนกู้ภัยหลายคนนะคะ
บอกกับญาติของผู้ตายเลยว่า แบบนี้เหรอน่าจะถูกฆ่ามากกว่า
เพราะอะไรเพราะเท้าของผู้ตายเขาไม่ใส่รองเท้าไปนะ
ตอนที่พบศพอะค่ะเท้าของผู้ตายไม่มีรอยเปื้อนอะไรเลยเท้ายังขาวอยู่เลย
ซึ่งตามข้อมูลแรกเนี่ยบอกว่าผู้ตายเขาเดินออกมาจากบ้านของสามี
เดินมาสองกิโลมาจุดที่พบศพอะค่ะเหมือนกับว่าตั้งใจจะเดินไปบ้านพ่อ
ซึ่งบ้านสามีกับบ้านพ่อห่างกันสี่กิโล
แต่เดินมาสองกิโลก็มาเสียชีวิตอยู่กลางทางถ้าเดินมาสองกิโลจริงเท้ามันต้องไม่ขาวแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้อะพี่รถคือถ้ารถชนอะมันต้องมันต้องมีรอยเบ้
แต่นี่มันเหมือนว่าคนเหมือนธรรมดาคือเขาเหมือนนอนเฉย

ถ้าเขาเดินมาจริงถ้าเดินมาจริงนะรองเท้ามันก็ต้องเปื้อนตีนตีนมันก็ต้องมีเปื้อนใช่ไหม
แต่เนี่ยผ้ามันไม่มีเปื้อนอะไรเลยธรรมดาเลย
แล้วเสื้อผ้าไม่ขาดธรรมดาหมด
แต่นี่เป็นการสันนิษฐานของกู้ภัยนะกับญาติญาติ
คือถ้าจะดูเฉพาะเรื่องประเด็นรองเท้าเนี่ย
อันนี้ก็ไม่น่ายากใช่ไหมก็ไปหาในที่เกิดเหตุ
มีรองเท้าของผู้ตายหลุดไว้บ้างไหม
ถ้าเป็นกรณีว่าใส่รองเท้ามาแต่ตอนสมมุติถ้าถูกชนจริงนะ

มันก็เลยเท้ายังขาวอยู่ไม่มีรอยเดินเนี่ย
หรือไปดูที่บ้านก็ได้นี่ใช่ไหมว่าปกติแล้วผู้ตายเขามีรองเท้ากี่คู่
เคยใส่รองเท้าคู่อะไรประจำหายไปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไหม จากการคาดการณ์ตอนแรกที่เมื่อวานเราเล่าไปไง
เขาอ้างว่าเหมือนกับผู้ตายก่อนหน้านี้เคยติดยาเสพติด
แล้วก็เลิกไปแล้วเหมือนกับมีอาการแบบเบลอหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เดินเท้าออกจากบ้านสามีเพื่อที่จะไปบ้านพ่อเนี่ย
เหมือนกับว่าเบลอเดินออกไปแล้วตั้งใจเดินแบบไม่ใส่รองเท้า
ตามการคาดการณ์แรกนะตั้งใจเดินเท้าเปล่าไปอะไรแบบนี้
ถ้าเดินเท้าเปล่าจริงมันก็จะไปตามข้อสันนิษฐานของกู้ภัย
ว่าเดินเท้าเปล่าแล้วโอ้โหทำไมเท้าแบบขาวสะอาด
เปื้อนฝุ่นเปื้อนดินเปื้อนอะไรเลย
รวมไปถึงถ้าเกิดถูกรถชนมันก็ต้องมีร่องรอยเช่น
รอยล้อรถเบรกหรือเศษชิ้นส่วนของรถ
เวลาชนมันน่าจะมีอะไรหลุดออกมาบ้าง
เป็นการตั้งข้อสังเกตของญาติผู้ตายนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็อยากจะถามสามีผู้ตายอีกรอบหนึ่ง
ว่าจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่ามีการตั้งข้อสังเกตกันแบบนี้
ว่าไม่น่าจะใช่ถูกรถชนน่าจะเป็นการฆ่าให้ตายแล้วก็เอาศพไปทิ้งตรงนั้น
สามีของผู้ตายบอกว่าไม่สะดวกให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราอะค่ะ
แต่ก็ยืนยันย้ำเหมือนเดิมยืนยันเหมือนเดิมว่า
คืนเกิดเหตุตัวเองหลับอยู่
ไม่รู้ว่าภรรยาออกไปตอนไหน
ทีมข่าวของเราก็เลยไปบ้านของสามีผู้ตาย
บ้านของนายพรเทพไปเจอพ่อแม่น้อง
ทุกคนก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเป็นอย่างดีนะคะ
อธิบายให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าก่อนเกิดเหตุช่วงหัวค่ำ
ทุกคนเขาก็อยู่ในบ้านด้วยกันนะ
ล้อมวงกินหมูกระทะกันอยู่
ลูกชายกับลูกสะพ้ายก็นั่งกินด้วยกันปกติค่ะ
ไม่ได้มีท่าทีทะเลาะอะไรกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
รู้อีกทีก็คือตอนเช้ามารู้อีกทีก็คือรู้ว่าลูกสะพ้ายถูกพบเป็นศพอยู่ข้างถนน
ตลอดทั้งคืนเขาอยู่บ้านกันหมดค่ะทั้งตัวสามีผู้ตาย
พ่อแม่น้องชายเขาอยู่กันหลายคนตลอดทั้งคืนเนี่ยไม่ได้ยินเสียงใครทะเลาะกัน
ถ้าทั้งคู่เขาทะเลาะกันจริงมันต้องมีเสียงมีอะไรออกมาบ้างคือตอนที่ตัวผู้ตายออกไปจากบ้านเนี่ยนะคะ
คนในบ้านยังไม่มีใครได้ยินเสียงเลยอะคือเสียงมันเงียบมากแล้วเขาก็ยืนยันว่าปกติทั้งคู่เขาไม่เคยทะเลาะอะไรกัน
ทะเลาะบ้างก็ตามภาษาแฟนไม่ได้ทะเลาะอะไรกันอย่างรุนแรงอะนะคะ
พ่อเขาบอกว่าตอนนี้ลูกชายเครียดมากค่ะเพราะว่าใครก็แบบตั้งข้อสังเกตไงว่าเอ๊ะสามีของผู้ตายเกี่ยวไหมเป็นคนฆ่าเมียตัวเองหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ครับ
บอกว่าตอนนี้เครียดมากนะคะแต่เชื่อว่ามันน่าจะเป็นอุบัติเหตุนะ
น่าจะเป็นเหตุรถชนแล้วเนี่ยศพก็อยู่ข้างทางเพราะว่าศีรษะไปกระแทกพื้น
แล้วรถที่ชนอาจจะหนีไปก็เลยบอกแบบนี้นะคะว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอย่าเพิ่งสรุป
กว่าจะเห็นภาพเห็นข้อมูลที่มันชัดเจนตอนนี้เนี่ยสามีของผู้ตายเขาก็ยังไม่ได้หนี
อันนี้พ่อสามีเขาบอกนะแล้วก็พร้อมให้ข้อมูลเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์

ไม่ได้มีเสียงทะเลาะอะไรก็ไม่มี ไม่มีไม่ทะเลาะหัวค่ำก็ยังกินไอ้หมูกระทะด้วยกัน
มันก็คบมาสักสี่เดือนนะสี่ห้าเดือนนะอยู่กัน

ไปบางทีก็พูดแรงกันคำสองคำมันก็เลิกกันไป

มันก็เครียดนะเพราะว่ามันบอกว่ามันไม่ผิด
ทีนี้เขาโพสต์มาแล้วมันก็ต้องออกไปตาม

นายพรเทพเราไม่เจอนะฮะเขาไม่สะดวกจะให้ข้อมูล

งานว่าเมื่อวานตอนเย็นไปให้ปากคำเบื้องต้นกับสพโพรงมะเดือ
จังหวัดนครปฐมเจ้าของท้องที่เจ้าของคดีมาแล้ว